หลายคนอยากจะดูรวมทั้งผมอยากดูด้วยแต่ว่าไม่กล้าทำตามจ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นกระแสเล่นพิเรนในโลกโซเชียลนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีมาแล้วหลายกระแสอย่างกระแสนี้ก็มีมาแล้วสักพักเหมือนกัน
เป็นกระแสที่เขาใช้สว่านทานข้าวโพด

โอ้โหเขาเร็วแรงแล้วเจาะแบบเจาะผนังได้อะเอามากินข้าวโพดยังไง
ทีนี้ก็เลยมีสาวจีนคนนึงเขาเกาะกระแสนี้ลองทำดูบ้าง
แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นค่ะไปชมภาพเลยค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกแชร์ลงในโลกออนไลน์

ในเวลานี้เป็นภาพของสาวชาวจีนผู้เกาะกระแส
ไวรัลในโซเชียลโชว์การกินข้าวโพดด้วยสว่านไฟฟ้า

มันก็เลยดึงผมของเธอเข้าไปติดอยู่กระจุกนึง
แล้วก็ดึงออกจากหนังศีรษะของเธออย่างรวดเร็ว
จนทำให้มีเลือดซึมออกมาเลยนะคะ
สาวคนนี้ก็หน้าเวอด้วยความตกใจ
แล้วก็ยังเอามือกุมศีรษะเอาไว้ด้วยความงุ่นงงด้วยค่ะ

ก็แชร์ภาพตอนต่อมาของสาวจีนคนนี้นะคะ
เป็นคลิปสั้นที่เผยให้เห็นเธอไปพบแพทย์
ให้ช่วยตรวจดูบริเวณหนังศีรษะที่เธอถูกกระชากผมออกมา
คลิปวิดีโอนี้ก็สามารถยืนยันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้
ว่าไม่ใช่เรื่องลวงโลกแต่อย่างใดนะคะ
นอกจากนี้เทรนด์เรื่องของการกินข้าวโพดด้วยสว่านไฟฟ้าเนี่ย
จริงมันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ประมาณ สามสี่ ปีมาแล้วค่ะ
จากข้อมูลวันที่ในยูทูปของชาวเน็ต
ผู้ที่ให้ความสนใจกับการโชว์กินข้าวโพดด้วยความเร็ว
ก็มีการรายงานข่าวจากแชนัลบนยูทูป
แข่งขันกินข้าวโพดด้วยสว่านไฟฟ้ากันมาแล้วนะคะ
ซึ่งก็จะทำให้เห็นว่ามันเป็นความสนุกสนาน

แต่ว่าจริงแล้วมันเป็นอันตรายมากเลยนะ คะ ใช่
มันไม่ใช่อุปกรณ์ที่จะเอามาเล่นกับของกินแบบนี้เลยนะคะ
สว่านไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์สำหรับการทำขุดเจาะอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะ

โดยเฉพาะถ้าเอามาเล่นใกล้กับร่างกายแบบนี้

มันก็จะเกิดอันตรายที่ไม่สามารถคาดเดาได้

สาวจีนเมื่อสักครู่นี้เหมือนมีเพื่อนถือให้ ค่ะ
และถ้าหากว่าแกนข้าวโพดหลุดอย่างที่บอกเนี่ย

ที่จุดไหนของอวัยวะร่างกายนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ทั้งนั้นนะคะ